ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ครับในการติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุใช้ปืนกราดยิง
แล้วชิงทองจากร้านทองออโลล่าที่ห้างโรบินสันที่ลบบุรี วันนี้วันที่หกนะครับ ค่ะ
ตอนเช้ามืดวันนี้ครับท่านผู้ชมครับตำรวจสนที่กำลังหลายหน่วยงานนะฮะ
ทั้งตำรวจภูทรภาคหนึ่งตำรวจภูทรของลบบุรี
หน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่วยคอมมันโดด้วย
แล้วก็ชุดสืบสวนจากนครบานด้วยนะครับเข้าตรวจค้นพื้นที่ทั้งหมดสิบสี่จุด
ก็เป็นทั้งลบบุรีแล้วก็สระบุรีที่เป็นพื้นที่รอยต่อกันนะครับ
ไปในจุดที่เป็นอย่างเช่นบ้านพักอาศัยสนามยิงปืน
หรือว่าบ้านพักในค่ายทหารนี่ก็ไปนะครับมีแหล่งผลิตท่อเก็บเสียง
ที่ไว้ใช้กับปืนเนี่ยฮะที่คนร้ายใช้นี่ก็ไปตรวจนะครับ
เพื่อจะหาพยานหลักฐานที่ตำรวจจะต้องเอามาสืบสวนสอบสวนตามล่าหาตัวคนร้ายต่อนะครับ
นี่ฮะช่วงเช้ามืดวันนี้นะครับ อ่าแต่นักข่าวก็อ่า ค่ะ
ตามไปถึงสุดสุดไม่ได้ใช่เป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เขา
แต่ว่าจุดต่างเนี่ยก็จะเป็นภาพตามนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ซึ่งข้อมูลนี้ก็มาจากพลตำรวจตรีณัฐพลสุขรสร
เปิดเผยว่าผลการปฏิบัติการบุกไปตรวจค้นพื้นที่ต่างในจังหวัดลบบุรี
แล้วก็มีที่สระบุรีที่เป็นพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะฮะ สารอนุมัติหมายค้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังเข้าไปตรวจค้นไปเมื่อช่วงตีห้าวันนี้
เป้าหมายหลักนะครับที่เข้าไปทั้งหมดวันนี้สิบสี่จุด
จะแบ่งเป็นสิบสามจุดที่เป็นบ้านพักตามทะเบียนราช
ของบุคคลที่ลงทะเบียนปืนขนาดเก้ามอมอ
อันนี้เป็นสิบสามจุดที่ไปนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งจุดเป็นเป้าหมายหลักของการตรวจค้น
คือจุดที่ต้องการ ไปดูอาวุธปืนที่มีการลงทะเบียนเอาไว้
ซึ่งในลบบุรีเนี่ยมีผู้ที่อยู่ในทะเบียนครอบครองปืนรุ่นนี้
ขนาดลำกล้อง สี่จุดห้า นิ้วมีอยู่ทั้งหมด สิบสาม กระบอก
หลังจากที่เข้าตรวจค้นแล้วตำรวจได้นำปืนทั้งหมด
ไปให้ชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับเพื่อจะตรวจสอบอย่างละเอียด
แล้วก็จะหาว่าใครเป็นเจ้าของปืนเป็นผู้ครอบครองที่แท้จริง
เพราะว่ามันมีผลกับการล่าตัวคนร้ายเลยล่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีบอกว่า
หลังสารอนุมัติหมายค้นชุดสืบสวนนำกำลังเข้าตรวจค้นตั้งแต่เช้ามืดนะครับ
จุดก็ไม่ใช่บุคคลต้องสงสัยแต่ต้องไปพิสูจน์เพื่อพิสูจน์ทราบ
เกี่ยวกับพยานหลักฐาน ส่วนกลุ่มคนที่ต้องสงสัยที่มีอยู่สามคนนะฮะอ่า
คนหนึ่งก็เป็นลูกหลานผู้มีอิทธิพล คนหนึ่งเป็นคนในเครื่องแบบ
อีกคนนึงก็เป็นประชาชนทั่วไปตามที่มีข้อมูลออกมาก่อนหน้านี้
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรียืนยันว่าสามคนนี้ยังไม่ตัดคนไหนทิ้งนะฮะ
ยังคงเป็นเป้าที่สามคนนี้อยู่นะครับ ยังไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ
ตำรวจยังหาพยานหลักฐานต่างเพื่อเชื่อมโยงและต้องทำงานอย่างละเอียดรอบครอบ
ส่วนคนร้ายจะยังอยู่ในพื้นที่ลบบุรีหรือออกพื้นที่ไปแล้ว
อันนี้ตำรวจไม่ตอบ ไม่ขอตอบนะฮะ
แต่ตำรวจเนี่ยบอกได้แค่ว่าสามารถจำกัดวงในการสืบสวนได้คืบหน้ามากขึ้น
แล้วก็ วงในการตีกรอบจับคนร้ายเนี่ยก็แคบลงแล้ว
ที่ที่เราที่เราไปดำเนินการมาห้าวันเต็ม
เราได้พยานหลักฐานต่างมามีอะไรที่เราจะต้องตรวจสอบ
พร้อมจะให้ความร่วมมือร้อยเปอร์เซ็นต์ยืนยันได้เลยครับ
แล้วก็วันนี้นะครับหลังจากที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจค้นสิบสี่จุดเป้าหมายเมื่อเช้ามืดนะครับ
ได้รวบรวมพยานหลักฐานโดยเฉพาะอาวุธปืน ก็นำไปรวบรวมเอาไว้ที่ จุดที่เป็น ที่ทำงานลับของเจ้าหน้าที่เขานะครับค่ะ
ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะ มีการ ตรวจสอบของกลางกันมาร่วมวิเคราะห์ข้อมูลกันนะครับ
วันนี้ตำรวจได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจค้น สิบสี่ จุด เป้าหมายหลักๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ตำรวจจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้ที่ครอบครองปืนแบบนี้อยู่ที่ไหนก็ตรวจสอบจากใบปสี่นะฮะ
ใบปสี่เนี่ยเป็นใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนในใบปสี่จะระบุประกอบด้วยแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะเขาจะระบุไว้ว่า ใบอนุญาตระบุว่าให้ครอบครองปืนแบบไหนเช่นให้ใช้ได้ทั่วไปหรือใช้เฉพาะการกีฬา
เลขที่ใบอนุญาตเพื่อการตรวจสอบลำดับหมายเลขที่ขึ้นทะเบียน
ปืนกระบอกนี้ออกใบอนุญาตที่ไหนจังหวัดใด
ใบอนุญาตจะระบุชื่อนามสกุลและที่อยู่ของเจ้าของปืน
ใบอนุญาตจะระบุชนิดของปืนเช่นเป็นปืนขนาดเก้ามมหรือขนาดอื่น
และในใบอนุญาตนะฮะ ยังระบุว่าปืนกระบอกนี้ซื้อจากร้านไหนจังหวัดไหน หรือมีการซื้อต่อจากใคร
เพราะฉะนั้นไปที่จุดเป้าหมายบ้านเป้าหมายแหล่งเป้าหมายสิบสี่จุดวันนี้ ได้ปืนมาแล้ว
แล้วได้ใบอนุญาตป สี่มาอีกทีนี้นะฮะ ก็จะต่อจิ๊กซอได้ว่าถ้าปืนนี้ตรงกับที่คนร้ายใช้
ปลอกกระสุนแบบเดียวกันหัวกระสุนอะไรแบบเดียวกันหมดใบอนุญาตใครครอบครองหรือว่าไปครอบครองต่อจากใครอะไรยังไงเนี่ยไปถึงได้หมด
ใช่ค่ะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่บอกแล้วว่าปืนรุ่นที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุเป็นปืนที่ไม่ได้เป็นลักษณะของปืนเถื่อน
เพราะว่าเป็นปืนที่ราคาสูงคล้ายกับปืนที่ใช้ยิงแข่งขันกันในกีฬายิงปืนดังนั้นคนที่จะไปซื้อปืนได้ก็ต้องมีใบปสี่
แล้วใบปสี่ก็มีรายละเอียดอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปดังนั้นก็จะตามไปได้ว่าใครบ้าง
แล้วพอได้ปืนมาเนี่ยนะคะก็เอาไปเก็บไว้เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกไปเป็นเหมือนโรงแรมแห่งหนึ่งแหละในจังหวัดลพบุรี
ใช่ค่ะพอได้ปืนมาตำรวจเขาทำแบบนี้ค่ะเขาเอาไปทดลองยิงเลยนะคะ
ทดลองยิงเลย ต้องทดลองยิงเพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าพอเวลาทดลองยิงไปอะค่ะ
กระสุนที่ออกมาจากกระบอกปืนนั้นมันจะมีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกัน
แล้วก็จะเอาไปเทียบเคียงกับกระสุนหรือปลอกกระสุนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุที่ร้านทอง
เพราะคนร้ายก็ยิงที่ร้านทอง ใช่ค่ะแล้วมันก็มีปลอกมีกระสุนตกอยู่
ดังนั้นปืนที่ยึดมาลองยิงหมดแล้วก็จะดูว่ากระสุนที่ออกมาจากปืนแต่ละกระบอกที่ตำรวจยึดเนี่ย
มันเหมือนกับกระสุนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุไหมจากกระบอกไหนทีนี้จะล็อกเป้าได้เลย
คือเป็นปืนรุ่นเดียวกันชนิดเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน
แต่เวลายิงกระสุนออกไปไม่ได้หมายความว่า กระสุนอะไรต่างมันจะเหมือนกัน
ใช่ค่ะมันจะมีร่องรอยการขูดการครูดการอะไรแบบนี้ที่มันจะต่างตำรวจบอกนะคะ
ดังนั้นต้องเอาไปลองยิง หลังจากนั้นค่ะทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจค้น
ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากสนามยิงปืนค่ะ สนามยิงปืนในจังหวัดลบบุรี
มีอยู่ห้าแห่งนะคะก็จะแบ่งเป็นสนามยิงปืนของหน่วยงานราชการสามแห่ง
ห่างจากจุดก่อเหตุซึ่งก็คือห้างโรบินสันลพบุรีประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กิโลเมตร
ขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกใช้ถนนสายไหน สนามยิงปืนกองพันปฏิบัติการพิเศษทหารราบที่สามสิบ
ห่างจากจุดก่อเหตุประมาณหกกิโลเมตร สนามยิงปืนศูนย์สงครามพิเศษห่างจากจุดก่อเหตุประมาณห้ากิโลเมตร
อันนี้คือสนามยิงปืนของหน่วยงานราชการมีอยู่สามแห่งในพื้นที่จังหวัดลพบุรี
ส่วนสนามยิงปืนของเอกชนมีอยู่สองแห่งนะคะคือสนามกีฬายิงปืนเมืองพระนารายณ์ห่างจากจุดก่อเหตุประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตร
และสนามยิงปืนรามเดชะค่ายสมเด็จพระนารายมหาราชห่างจากจุดก่อเหตุประมาณสิบกิโลเมตร
นี่คือสนามยิงปืนทั้งห้าแห่งในพื้นที่จังหวัดลบบุรีเจ้าหน้าที่เขาไปหมดนะคะ
ที่ไป ก็เพราะว่า จะไปถาม ว่าสนามไหนมีกระสุนแบบเดียวกับที่คนร้ายใช้ แล้วก็ไปย้อนดูหมดเลยค่ะว่าขายให้กับใครไปบ้าง อืม
ทีมข่าวของเราก็ไปนะคะไปที่สนามยิงปืนพิบูลสงครามเป็นหนึ่งในห้าสนามที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมอะค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปขอกล้องวงจรปิดย้อนหลังไล่ดูหมดเลยนะคะ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่สนามยิงปืนพิบูลสงครามได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยสนามยิงปืนในจังหวัดลพบุรีจะขายกระสุนปืนขนาดต่างๆหลากหลายขนาด
แต่ประเภทของกระสุนจะมีอยู่สองประเภทนะคะ กระสุนลูกซ้อม กับกระสุนจริง
ทุกคนมีสิทธิ์ ที่จะซื้อกระสุนปืนได้มีสิทธิ์ที่จะยิงได้ในสนามยิงปืนไม่จำกัดว่าต้องเป็นสมาชิกรายปีหรือขาจรคือใครเข้าไปใช้สนามเนี่ยก็ซื้อกระสุนยิงกันได้ในสนามจะเป็นกระสุนซ้อมหรือกระสุนจริงก็ได้
แต่เงื่อนไขที่สนามยิงปืนเขาห้ามเนี่ยก็มีเงื่อนไขแค่ห้ามบุคคลที่อายุต่ำกว่ายี่สิบปีมาซื้อกระสุนปืน ห้ามบุคคลทุกกลุ่มนำกระสุนออกนอกสนามปืนอย่างเด็ดขาด
ตีกรอบแคบลงมาเรื่อยย้อนดูกล้องวงจรปิดช่วงก่อนเกิดเหตุก็จะเห็นว่าใครไปยิงบ้างซื้อกระสุนบ้าง
เพราะฉะนั้นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่วันนี้ที่เห็นชัดก็คือการไปดูเรื่องของปืนและกระสุนปืน

เพื่อจะหาว่าเจ้าของปืนคนไหนจะไปตรงกับปืนที่คนร้ายใช้กระสุนที่คนร้ายใช้ตอนก่อเหตุหรือไม่
แล้วก็จะล็อกเป้าได้ถ้าตรงกันอืม
มีอยู่จุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับช่วงเช้าวันนี้นะฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ข้อมูลว่า
ชุดสืบสวนนำหมายค้นจากศาลไปขอตรวจค้นนะฮะ ค่ะ
ขอดูกล้องวงจรปิดของโรงศรีแห่งนี้ด้วยนะครับอ่า
เพื่อจะเทียบเคียงดูการหลบหนีของคนร้ายในคดีนี้นะครับ
เราก็ลองไปสอบถามดูว่าเออ มันมีอะไรยังไงหรือเปล่า
ที่เจ้าหน้าที่ถึงพุ่งมาตรงนี้ด้วยนะครับ
หรือว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของร่องรอยหลักฐานในที่เกิดเหตุ
อย่างเช่น ฝุ่นต่างดินต่างรอยเท้าที่อยู่บนตู้ทอง
หรือมันจะเกี่ยวกันไหมหรืออะไรยังไงเนี่ยนะ
เอาเป็นว่าถามจากเจ้าหน้าที่เนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ที่โรงศรีนะครับบอกว่า
ชุดสืบสวนนำเอกสารหมายค้นมาขอตรวจค้นมาตรวจสอบจริงนะครับ
มาตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมดที่โรงศรีด้วย
แล้วขอดูพนักงานในโรงศรีด้วยว่า
รุ่นเดียวกับคนร้ายที่ขี่ไปก่อเหตุหรือเปล่า
ตรวจสอบด้วยว่า มีพนักงานคนไหนหายไปไหม
ซึ่งเราก็พยายามจะประติดประต่อเรื่องราวอยู่นะครับ
ว่าคนร้ายกับหลักฐานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เชื่อมโยงกับพื้นที่โรงศรียังไง
แต่จากข้อมูลที่ได้ทำให้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่
ในการตรวจค้นพื้นที่จุดต่างในวันนี้นะครับ
ว่านอกจากปืนนอกจากกระสุนปืนแล้ว
ก็ยังไล่เก็บภาพจากกล้องวงจรปิด
ในพื้นที่ที่คาดว่าคนร้าย จะมาจากที่นั่น
หรือหลบไปอยู่ที่นั่นหรือเป็นเส้นทางผ่านที่นั่น

อย่างที่โรงศรีเนี่ยไปถามหาคนที่ใช้จักรยานยนต์
เท่ากับว่าเจ้าหน้าที่ก็มุ่งไปที่เรื่องของจักรยานยนต์ด้วย
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะระหว่างที่ยังจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้อ่า นี่ฮะ ครับ
เราก็ติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ต่อเนื่องทุกวัน ตลอดนะคะครับอืม
แต่ว่าทีนี้ค่ะคนที่ติดตามข่าวเรื่องนี้เนี่ย
เชื่อว่าก็จะเห็นความคืบหน้าต่างกระแสต่าง
ผ่านโลกโซเชียลเยอะมากจริงบ้างไม่จริงบ้าง

คือตอนนี้มีผู้ชายคนนึงเขาถูกแชร์ภาพเอาไว้
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก่อเหตุนี้
เพราะว่ารักษณะท่าทางของเขามันคล้าย
ส่วนสูงก็คล้ายวิธีการเดินก็ขากระเพกกระเพกอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
ทีนี้ค่ะเขาก็เลยไปแสดงความบริสุทธิ์ใจกับทางตำรวจนะคะ
ว่าเขาอะไม่ใช่ ไม่ใช่คนร้ายนะคะ
นายธนประพลเงินเมยนายกเทศมนตรีตำบลกโกอำเภอเมืองลบบุรีพาหลานชายไปค่ะ
นายชัยพงศ์โพรัศมีอายุสามสิบเจ็ดปี
ไปเจอตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะ
เพราะว่ามีกระแสข่าวว่าเป็นผู้ต้องสงสัย
ไปก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองที่โรบินสันลบบุรี
เพราะเขามีรถจักรยานยนต์สีแดงเหมือนกัน
แต่คนละรุ่นค่ะแล้วก็สัดส่วนความสูงเนี่ยก็คล้าย
อายุก็ใกล้ใกล้เคียงได้แล้วเขาก็เดินแบบกระเพกด้วยครับ
นายชัยพงศ์บอกว่าสองวันก่อนมีรถแปลกไปวนเวียนอยู่ที่บ้าน
มีตำรวจไปถามชื่อก็เลยออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจผ่านสื่อมวลชนนะคะ
แสดงหลักฐานจากกล้องวงจรปิดว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุที่ห้างโรบินสันนะคะ
เขากำลังเดินทางกลับจากที่ทำงาน ไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วยนะคะว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเขากลับบ้าน
เขาบอกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่โทรศัพท์ไปหาแม่
วันต่อมาก็ใช้ชีวิตตามปกติ เมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจไปหาไปถามเขาก็ไม่สบายใจก็เลยออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เขาบอกว่าหนึ่งเรื่องของปืนนะคะถามว่าเคยยิงไหม
นายชัยพงศ์บอกว่าเคยยิงแต่เป็นปืนจุดสามแปดไม่ใช่เก้ามอมอเหมือนที่คนร้ายใช้
แล้วปืนที่เขายิงเป็นปืนของพ่อส่วนการแต่งตัวของเขา
เขาไม่เคยใส่กางเกงลายพรางลายทหารเหมือนที่คนร้ายใส่อะค่ะ
เขาไม่ได้เป็นนักกีฬายิงปืนด้วยแต่เขาเดินขากระเพลกจริง
เพื่อนเพื่อนในที่ทำงานล้อเขาว่าขาเป๋พอเวลาเขาขาเป๋ขากระเพลก
มันเลยลักษณะเหมือนกับคนร้ายไงที่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
สังเกตนะคนร้ายเป็นผู้ชายสูงประมาณนี้เดินขาเป๋หน่อยอะไรแบบนี้
เขาบอกว่าพอเขาถูกสงสัยเนี่ยไม่สบายใจมากก็เลยให้น้าชาย
ก็คือนายธนประพลเงินเมย์อายุห้าสิบเก้าปีที่เป็นนายกเทศมนตรีตะมนตโกโกค่ะ
พาไปแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
เคยเป็นทหารไหมฮะ ไม่เคยครับผม เคยยิงปืนอะไรอย่างนี้ไหมคะ หมายถึงฝึกหรือว่า เคยครับ ไม่ครับก็ไปยิงสนามยิงปืนเฉยๆครับ
เก้าประมาณสองทุ่มกว่าๆตอนนั้นคุณทำอะไรอยู่ ก็ออกจากบริษัทมา
สองทุ่มกว่าก็ขับรถปกติเข้าบ้านครับ เข้าไปถึงบ้านปุ๊บแล้วก็ได้ยินเสียง
แล้วก็สักพักแฟนก็โทรมาว่าให้โทรถามแม่ว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเกิดเหตุผมก็ไม่รู้ว่ามีเกิดเหตุครับก็มีผมคุยกับแฟน
แล้วก็มีผมขับผ่านร้านค้าตรงตลาดนั้นอะตรงนั้นก็มีกล้อง ก็เห็นเรา ครับผมบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วผมไม่ได้ทำครับ
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องมาถึงขนาดนี้
นี่ค่ะพอพานายชัยพงศ์หลานชายไปพบตำรวจแล้วเนี่ยนะคะ
ตัวนายธนปะพลก็ออกจากห้องไปแล้วก็สื่อมวลชนก็พยายามจะถามอะนะ
นายธนประพลที่พาหลานไปเขาก็พยายามที่จะเลี่ยงสื่อนั่นแหละ
แต่นักข่าวของเราบอกว่าพอนายชัยพลเขาไปชัยพงศ์เขาไป
แสดงตัวกับตำรวจแสดงความบริสุทธิ์ใจเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ไม่ได้แบบเออปล่อยไปเฉยนะตำรวจเขาก็เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เอาไว้ก่อน
เพื่อเป็นหลักฐานแล้วเดี๋ยวจะให้ดูภาพว่าตำรวจให้นายชัยพงศ์ ใส่เสื้อกั๊ก
แล้วก็เดินไปทางประตูหลังไป ใช่นี่ค่ะ อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็เราได้ภาพไกลแบบนี้ ใช่พาไปนะคะ ก็พาไปแล้ว ครับ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับแฟนสาวของนายชัยพงศ์อะค่ะแฟนสาวก็ยืนยันว่านายชัยพงศ์คุยกับเขาอยู่ตลอดนะ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุไม่ได้เป็นคนไปก่อเหตุที่ร้านทองที่ลบบุรีแน่
รถจักรยานยนต์ที่นายชัยพงษ์ใช้อะเป็นฮอนด้าคลิกไม่ใช่ยามาฮ่าฟีโน่ถึงแม้ว่ามันจะสีแดงๆเหมือนกันก็ตาม
แฟนสาวบอกว่าก็เคยไปยิงปืนที่สนามยิงปืนกันแต่ไปแค่ครั้งเดียว
ส่วนที่นายชัยพงศ์เดินขาเป๋ขากระเพลกเนี่ยค่ะก็เพราะว่าใส่เหล็กที่ขามาสองปีแล้ว
ก่อนหน้านี้เกิดอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถยนต์ขาขวาก็เลยหักเดินไม่ปกติ
รูปร่างก็ไปใกล้เคียงกับคนร้ายซะอีกคนอาจจะไปแจ้งเบาะแส
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปถามหาไปที่บ้านอะไรแบบนี้ค่ะคนก็เลยแชร์ภาพแชร์อะไรกัน
แล้วก็หลังเนี่ยตั้งแต่มีข่าวเรื่องนี้แฟนสาวบอกว่ามีรถคอยประกบ
มีเจ้าหน้าที่ไปถามจนเกิดความกังวลใจนะคะก็เลยต้องไปแสดงตัวกับทางตำรวจ
ทีมข่าวไปสัมภาษณ์แฟนสาวของนายชัยพงศ์ แล้วก็ตัวนายชัยพงศ์ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจเรียบร้อย
ทีมข่าวพยายามจะคุยกับนายชัยพงศ์อยากได้ยินเสียงอยากฟังเสียง
อยากให้เขายืนยันกับนักข่าวว่าเออเขาไม่ใช่นะเขาไม่อะไรนะ
แต่ติดต่อไม่ได้ค่ะครับก็เลยได้คุยกับแค่อะแฟนสาวกับตัวคนที่พาไป
พาไปแสดงความบริสุทธิ์ใจตัวนายชัยพงศ์เองยังไม่ได้คุยกับทีมข่าวของเรานะคะ
ประมาณนี้ก็คือค่ะเขาเจ็บแล้วก็เขาก็แบบคือแต่ก่อนเขาก็แบบนิดนึงอะ
เรื่องเรื่องแบบนี้นิดหน่อยประมาณนี้
เรื่องเรื่องอะไรครับ
ตกใจค่ะแต่ก็เขาก็เขาก็เครียดหน่อยนะ
แต่ก็เขาไม่ได้ทำยังไงมันก็มีหลักฐานอยู่แล้ว

ตัวตัวหนูเองทำงานแต่เขากลับเลิกงานแล้วตอนสองทุ่ม
เขาก่อนก่อนก่อนเขาเลิกงานเขาโทรมาแล้วแล้วคราวนี้พอถึงบ้าน
แล้วคือคือตัวหนูเองทำงานอยู่แล้วคราวนี้หนูดูข่าวในโทรศัพท์
แล้วคราวนี้เขาแชร์กันหนูก็เลยบอกว่าพี่โทรหาแม่ให้หน่อย
เพราะว่าแม่ทำงานอยู่ที่โรบินสันประมาณนี้ก็กลัวแบบเป็นห่วงแม่
ใช่พี่เขาอยู่บ้าน
ใช่ค่ะเพราะพี่เขาเลิกงานมาสองทุ่ม

การเดินคือขาเขาอะแค่กระเพกข้างเดียวแต่เวลาเดินอะคือเขาจะหลังคล่อม นิดนึง ตัวเขาเอง
กระเพกเพราะอะไรครับผม เขาขาหักค่ะ แล้วเขา

เขาเคยแบบไปฝึกยิงที่หนึ่งแค่นั้น
เดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดูเลยก็แล้วกันนะคะว่าคล้ายกับคนร้ายที่ก่อเหตุขนาดไหน
นายชัยพงศ์เนี่ยค่ะอายุสามสิบเจ็ดปี
ก็เป็นช่วงอายุที่เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าตัวคนร้ายก็น่าจะอายุประมาณเนี้ย
เพราะว่ารักษณะการก่อเหตุดูคล่องแคล่วไม่น่าจะเป็นคนอายุเยอะ
รูปร่างสันทัศน์เหมือนกัน
ส่วนสูงประมาณเดียวกันเลยนะคะประมาณสักร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ
การเดินของคนร้ายเดินกระเพลกนายชัยพงศ์ก็เดินกระเพลกขาข้างขวา
เพราะว่าขาขวาเขาดามเหล็กเลยเดินกระเพลกเหมือนกันซะอีก
สูงก็พอกันอายุก็ไหลเหลี่ยกันเดินขากระเพลกเหมือนกัน
แต่เรื่องของกางเกงลายทหารที่คนร้ายใส่ช่วงที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
นายชัยพงศ์บอกว่าไม่เคยมีกางเกงลายทหารเลยไม่เคยใส่เลย
แต่นายชัยพงศ์บอกว่าเคยยิงปืนเคยไปสนามยิงปืนจริง
แต่ปืนที่เคยยิงคือจุดสามแปดแล้วก็เคยเข้าสนามยิงปืนแค่ครั้งเดียว
ปืนที่ใช้ในการยิงที่สนามยิงปืนก็เป็นของพ่อ
มันหลายอย่างมากที่มันที่มันคล้ายก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าคนก็สงสัยว่าใช่หรือเปล่า
วันนี้ก็เลยพามาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจไว้ก่อนเลย ใช่
เพราะบอกว่าตอนที่เกิดข่าวก็เขาไม่อยู่แน่แหละมีแฟนเขาเป็นพยานเนี่ยใช่
เขาอยู่ที่อื่นไม่ได้อยู่ที่ห้างโรบินสันใช่ไหมพระราชสบดีสองทุ่มกว่า
มีเพื่อนมาแซว เห็นเดินขากระเพลกเหมือนคนร้าย ว่าเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทีแรกเฉยแต่พอตำรวจเริ่มมาเนี่ยอันนี้เฉยไม่อยู่เริ่มเฉยไม่อยู่นะ
ความจริงมีอีกคนนึงนะฮะเขาก็แชร์ภาพกันเยอะวันนี้ถึงขั้นไปแจ้งความที่ปอทแล้ว นะ ใช่ใช่
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ยืนยันนะตรงนี้ว่าตำรวจยังไม่ได้ ออกหมายจับใครออกหมายเรียกใคร
ยังไม่ได้ระบุตัวตนใครออกมาเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นท่านจะไปแชร์ภาพใครใช่ค่ะ
แชร์เรื่องใครว่าคนนี้คือคนต้องสงสัยคือคนร้ายที่โหดเยี่ยมเนี่ย
ไว้ก่อนนะครับท่านใจเย็นจะถูกแจ้งความเอาได้
ท่านผู้ชมครับคดีนี้เนี่ยคนร้ายมันโหดเยี่ยมจริงจริงนะฮะ ยิงคนเสียชีวิตไปสามศพ ใช่ค่ะ
บาดเจ็บอีกสี่คนนะฮะผู้เสียชีวิตทั้งสามศพที่อยู่ในห้างที่เกิดเหตุในวันนั้นเนี่ย
วันพระราชสบดีที่เก้ามกราคมตอนนี้ก็ชาปนกิจศพไปหมดแล้วนะครับ
หัวหน้ารอปภชาปนกิจศพไปคนแรกนะครับ
เมื่อวานนี้ชาปนกิจอีกสองศพก็คือพนักงานสาวของห้าง
แล้วก็เด็กชายวัยสองขวบที่ไปเดินอยู่กับคุณแม่นะครับ
นี่คือการลอยอังคารนะฮะของน้อง ธิดารัฐทองทิพย์หรือว่าน้องกวางนะครับ
ซึ่งอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นพนักงานสาวของร้านทองออโรร่านะครับ
ซึ่งอยู่ในร้านจุดเกิดเหตุแล้วคนร้ายบุกเข้าไปแล้วก็กราดยิง
ซึ่งน้องกวางก็โดนยิงจนเสียชีวิตนะครับ
นี่ฮะรูปของน้องกวางนะครับ
มีพิธีลอยอังคารที่ท่าน้ำวัดพนันเชิงวรวิหารที่พระนครศรีอยุธยานะครับท่านผู้ชมครับ
คือตรงนี้เนี่ยเป็นจุดรวมของแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าศักดิ์ที่มาบรรจบกันนะฮะ
ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าวังน้ำวนหรือทานน้ำสามแพร่ง
ถ้ามาลอยอังคารที่จุดนี้ เชื่อกันว่าจะเป็นการระลึกถึงผู้เสียชีวิต ที่จะให้เลือกได้ว่าจะไปทางไหน
แล้วแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะไหลลงสู่ทะเลจะทำให้คนตายเนี่ยไปสู่สุขติอันนี้ตามความเชื่อ
ทางครอบครัวของน้องกวางก็เลยเลือกที่จะมา ลอยอังคาร ที่นี่นะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าความอาลัยรักแล้วครับ
ก็อย่างที่เราทราบนะครับว่านางสาวธิดารัฐหรือว่าน้องกวางกับนายชัชวานสามีเนี่ยมีลูกชายหนึ่งคน
ลูกชายคือน้องออก้าวัยห้าขวบนะฮะ น้องออก้าก็รู้แค่ว่าคุณแม่ไปสวรรค์เนี่ยฮะตัวเล็กเนี่ยฮะ เห็นไหม คุณพ่อก็
จูงมือแล้วก็เนี่ย เห็นไหมมาเล่นมาจับรูปคุณแม่ ไร้เดียงสาเหลือเกินเว้ย จับรูปคุณแม่
นี่หอมแม่ คงจะคิดถึงแม่ว่าแม่ไปไหน
ไม่อยู่บ้านหลายวันแล้วคุณพ่อก็บอกแค่ว่า
คุณแม่ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์อืมเนี่ยฮะโอ้โห
หอมรูปคุณแม่ ผ่านรูปคุณแม่ที่อยู่ในกรอบ
นะครับ ส่วน นายชัชวานนะครับ สามีของนางสาวธิดารัตน์
คุณพ่อของน้องออก้าบอกกับคุณระวีการแก้ววิจิตร ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าถ้าถามว่าวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็สบายใจและโล่งใจกว่าช่วงแรก

นะเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าได้ส่งดวงวิญญาณของภรรยา ขึ้นสู่สวรรค์แล้ว
ส่วนตัวยอมรับว่าตอนที่เกิดเหตุช่วงแรกเนี่ยรู้สึกได้ว่ากวางเนี่ยมาหาบ่อย
จะรู้สึกเหมือนกับ ภรรยามาลูบศีรษะได้กลิ่นน้ำหอมลอยคละคลุ้งรอบตัวตลอดเวลา
ช่วงนั้นรู้สึกแทบทุกช่วงเวลานะฮะ
แต่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาคิดถึงภรรยามากก็ได้
ไม่ค่อยได้รับรู้แล้วก็เลยคิดว่าภรรยาน่าจะไปสบายแล้ว
นะฮะ สิ่งเดียวที่กังวลในตอนนี้ก็คือความรู้สึกของออก้าของลูกชายนะฮะ
เพราะว่าออก้าเนี่ยยังถามหาแม่ตลอด ถามหาควางตลอด
อันนี้คุณอ้นบอกนะครับ ซึ่งตัวเขากับครอบครัวก็รู้สึกได้
ใช่ค่ะก็รู้ว่าแม่ไม่อยู่แล้วคือออก้ารู้
แต่ยังไม่เข้าใจความหมายเพราะว่าเขายังเด็กมากจริง
คุณพ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะนำฟันของกวางอะนะคะ
ไปใส่เป็นกรอบทำเลี่ยมใส่กรอบเอาไว้ให้น้องออก้าใส่
จะได้ติดตัวเอาไว้ตอนน้องโตแล้วก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่
ทั้งพ่อและแม่ให้กับน้องออก้าลูกชายสุดที่รักเพียงคนเดียวให้ดีที่สุดค่ะ
ช่วงแรกเขาก็ถามแม่กวางไปไหนแม่กวางอยู่ไหน
เขาเห็นคนเยอะไงปกติก็จะเจอแม่เขาไม่เจอ
ช่วงแรกเราก็บอกว่าแม่กวางอยู่โรงพยาบาลแต่แต่ผมก็พยายามที่จะบอกว่าไปทำงานนะอะไร
เขาคงจะสงสัยเขาถามว่าทำไมเขาต้องมาไหว้แม่ด้วย
แต่เขาพูดขึ้นมาเอง ขอจุดทูปไหว้แม่กวาง ไหว้บอกให้แม่กวางไม่ต้องห่วงนะ
ไปเป็นนางฟ้านะแม่ก็รู้สึกได้ตลอดเวลานะ ความสัมผัสว่ากวางยังอยู่

อยู่ใกล้ถนน บางทีก็จะมีหนักๆเลยก็จะได้กลิ่นน้ำหอมของจำน้ำหอมก็ได้
คนรอบข้างเขาก็เขาจะเห็นจะเจอ อยากเห็นแต่ไม่มาไม่เข้าฝันไม่มาให้เห็นเลย
ก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่ก็ยังยังคิดถึงยังรู้สึก กังวลอยู่เหมือนกัน
เราก็ยังคิดถึงกวางอยู่ตลอดเวลา
ส่วนคุณพ่อของคุณกวางนะคะร้อยเอกสุรกิจทองทิพย์อายุหกสิบปี
ก็บอกกับนักข่าวของเราว่ายอมรับว่าครอบครัวกังวลเรื่องของการตามตัวคนร้าย
แต่ก็เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจว่าจับคนร้ายได้เร็วนี้แน่นอน
ก็พยายามบอกกับน้องกวางอธิษฐานบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงนะ
ขอให้ลูกไปสบายขอให้เชื่อมั่นว่าตำรวจจับคนร้ายได้แน่
ผู้กระทำผิดได้โดยไวหรือ โดยเร็วก็จะทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นตอนนี้ก็ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ นะรู้สึก กังวล ก็กลัวผู้กระทำผิดเขาจะจะไปทำกับคนอื่นอีกไม่อยากให้ผู้อื่นมาโดนกระทำเหมือนครอบครัวผมทำให้ลูกหลานผมเป็นกำพร้าแม่อะไรเงี้ยนะครับ
วันนี้ครอบครัวก็มากันหมดนะฮะอย่างคุณป้าเนี่ยบอกว่าคือใจหายมาก
คิดถึงหลานสาวไม่คิดว่าจะต้องมาสูญเสียกันแบบนี้
ส่วนคุณยายของน้องกวางนะคุณยายอายุแปดสิบห้าแล้ว เป็นลมเลยนะครับ
หลังจากลอยอังคารหลานสาวเสร็จนะครับ คุณยายเนี่ยฮะแปดสิบห้าแล้วนะครับ
คุณยายบอกว่า วันที่ได้ยินเสียงคล้ายคนเปิดประตูเนี่ย
มั่นใจว่าหลานกวางเนี่ยไปหาที่บ้าน
ได้ยินเสียงมันคล้ายมันจะมาเปิดประตูเข้าบ้าน
กุ๊กกุ๊กสองครั้งแล้วเงียบ นั่นแหละ เขาก็คงมาแหละเนาะ ค่ะ
นี่ฮะก็หลังจากนี้ทางครอบครัวของน้องกวาง
สาวธิดารัฐนะครับที่เป็นพนักงานร้านออโรล่า
บอกว่าจากนี้ไปก็ถือว่าเรื่องของพิธีต่าง
การชะพนักกิจศพการลอยอังคารก็เสร็จแล้ว ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็คงต้องไปตามคดีกันหน่อยก็คงต้องไปตามความคืบหน้าของคดี
ว่าการจับกลุ่มตัวคนร้ายเนี่ยจะ คืบหน้าไปถึงไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะส่วนอีกหนึ่งความสูญเสียนะคะสะเทือนใจไม่แพ้กัน
ก็คือกรณีน้องไทตันวัยสองขวบนะคะที่ถูกคนร้ายยิงเข้าที่ศีรษะ
ตอนที่ก่อเหตุนะคะแล้วก็ในมือยังจับมือกับคุณแม่อยู่เลยเนี่ยนะคะ
คือก็ได้มีการชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจทีมข่าวทุกสำนักอะค่ะ
ก็ไปเกาะติดตั้งแต่หลังจากเกิดเหตุนะคะ
แต่ทางครอบครัวบอกว่าฝากหน่อยเถอะ
มีรายการบางช่องช่องหนึ่งรายการหนึ่งนะคะ
ก็ไปติดตามเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับครอบครัว

แต่มีการนำเสนอในมุมที่มันไม่ได้เกี่ยวกับคดี
ไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่ค่ะคุณพ่อของน้องคุณพ่ออนุชาวงอยู่
ต้องออกมาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ถามหาจริยธรรมและจัญญาบันของช่องนั้นของรายการนั้นนะคะ
คือทางรายการดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ได้มีการนำเสนอเรื่องราวของการเป็นหนี้เป็นสิน ของครอบครัวน้องไทตัน
นำเสนอภาพเหมือนกับเจ้าหนี้มาทวงหนี้อะไรแบบนี้
ซึ่งทางครอบครัวเขาถามว่ามันเกี่ยวอะไร
มันเกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
ทำไมต้องนำเสนอเรื่องนี้ทำให้ครอบครัวเขา
คือเขาสูญเสียอยู่แล้วเขาเศร้าอยู่แล้วแล้ว
ประเด็นนี้มาพูดถึงเพื่ออะไร แฟนแฟนเก่าพ่อเขา เรื่องแฟนเก่าพ่อเขาเหมือนประมาณว่าเขายังคบกันอยู่แล้วเราก็ สัมภาษณ์แม่ ค่ะ ค่ะ พอตอนแรกเขาว่าเขาจะถามเรื่องเรื่องโกรธลูกเรื่อง กระดูกค่ะ ก็เลยให้แม่นะเขาออกไปรับ แล้วก็สัมภาษณ์แม่ เขาบอกว่าโกรธ ครับผมแต่คือเขาเขาก็คือเห็นที่แม่เขาบอกนะคือเหมือนกับว่าสัมภาษณ์เรื่องนั้นเสร็จแล้วจริง
ว่าเก็บไมค์แล้วแต่คือกล้องยังกล้องยังจับอยู่แต่คือถามเหมือนถามนอกประเด็นว่าเหมือนพูดคุยกันนะว่าแม่พอดีเขามีประเด็นดราม่าอยู่สองประเด็นอะไรประมาณ

แม่เขาก็ดูเขาก็ตอบตามปกติผมไม่เอาออกหรอกข่าวนี้
เดี๋ยวผมคือผมจะแค่แก้ไขให้
ผมก็บอกได้บอกผมบอกไม่เป็นไรแต่คือผมก็ยอมรับผมติดจริง
ผมก็บอกยังคุยเขานะเขาก็บอกว่าได้เดี๋ยวเขาเป็นตัวกลางจัดการให้

สามทุ่มมั้งสามทุ่มสองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่มประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วมันออกรายการ เพื่อน

ที่เห็นเขาก็ทักไป
ว่ามีคนมาออกรายการทวงหนี้เรา

เราก็บอกเฮ้ยอะไรวะ เราก็งงอะนะ
รู้สึกแย่เหมือนเหมือนกับว่าเขาเล่นข่าวเกินไปเหมือนเอาเราไปประ

คือผมยังถามแฟนเลยว่าตอนนี้เขารับจ้างทวงหนี้แล้วเหรอ
คือรับจ้างตรงนี้ออกสื่อก็เหลือความคิดผมอะนะ
คุณบอกว่าคุณเป็นกลางต้องนำเสนอข่าว
แต่จัญญาบันจิตสำนึกของคุณอยู่ตรงไหน

นำเสนอไปเลย นำเสนอไปเลยเราไม่ว่า
คืออยู่ที่จัญญบันจิตสำนึกของคนเสนอข่าวมากกว่าผมว่านะ
คุณพ่อบอกว่าตอนนี้กำลังดูเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายอยู่นะคะ
ว่าจะสามารถดำเนินการยังไงได้บ้าง
สิ่งที่อยากจะขอก็คืออย่าซ้ำเติมความสูญเสีย
แค่นี้สภาพจิตใจของพ่อและแม่น้องไทตันก็ย่ำแย่มากพอแล้วค่ะ
แล้ววันนี้คือเขาก็โทรมาหาผม
ตอนแรกผู้หญิงโทรมาก่อน
ผู้หญิงก็ผู้หญิงบอกว่า จะขอสัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์

ขนาดว่าเขาอยู่ช่องเดียวกันนะพี่เขายังบอกเลย

คนไหนพูดเขาก็ไปตามผู้ชายมาให้

เขานำเสนอตามความจริงนะ

ที่ให้ให้นักข่าวไปเป็นตัวกลาง

การเชื่อมต่อเพื่อจะจบกันโดยดี

คือนักข่าวที่ไปสัมภาษณ์แม่

สัมภาษณ์หรือเปล่า คือเรื่องกระดูกอะไรก็ไม่ได้พูดถึง

มาตัดตอนที่ผมดูในคลิป

เรื่องหนี้กับเรื่องเรื่องแฟนเก่าครับ

หรือผมจะอยู่กับใครใช้ชีวิตอยู่กับใคร
มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของผมคนในครอบครัวผม
คือไม่ใช่ว่าเราอ้อนวอนสังคมให้เห็นใจ
ตั้นบอกว่าเรื่องเป็นหนี้เขายอมรับว่าเป็นหนี้แต่ก็ใช้หนี้หมดแล้วรายอื่นก็ใช้หนี้ไปครบหมดแล้วสามแสนกว่าบาท

เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ไม่ได้เปิดรับบริจาคอะไรแล้วนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องไทตันก็เลยบอกว่าพอเถอะบางประเด็นเนี่ยที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดี
ที่มันไม่จำเป็นต้องนำเสนอที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นชีวิตส่วนตัวของเขา
ก็อย่านำเสนอได้ไหมแค่นี้ก็สูญเสียและเศร้ามากพอแล้วนะคะ
วันนี้เนี่ยค่ะพ่อกับแม่ของน้องไทตันก็ไปบริจาคเงินสดหนึ่งหมื่นบาท
อุปกรณ์การเรียนและกีฬาให้กับน้องนักเรียนห้าสิบสองคน
ก็คือทั้งโรงเรียนเลยนะคะที่โรงเรียนบ้านห้วยส้ม
ในอำเภอเมืองลบบุรีแล้วก็ไปบริจาคเงินค่าอาหารอีกสองหมื่นบาท
ให้กับโรงเรียนคนตาบอดและคนพิการซ้ำซ้อนในเมืองลบบุรี
เพราะว่าเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกว่าเงินที่ ประชาชนเห็นใจทั้งครอบครัว
ว่าตอนแรกไม่มีเงินที่จะทำศพให้กับน้องเนี่ยค่ะคนก็บริจาคไปเยอะ
พอทำศพจัดงานศพอะไรเรียบร้อยเงินเหล่านี้ก็จะมอบให้กับเด็ก
ตามโรงเรียนที่ขาดแคลนต่อไปนะคะตั้งใจว่าจะบริจาคให้โรงเรียนต่าง
จนครบหนึ่งแสนบาทครับแม่ของน้องไทตันก็บอกว่า
หลังจากสูญเสียน้องไปเนี่ยจนวันนี้พอไปถึงโรงเรียนเนี่ยนะ
บางทีก็ระหว่างจอดรถได้ยินเสียงเครื่องในรถดังขึ้น
กับแม่ก็มองหน้ากันว่าสงสัยน้องไทตันละมั้ง
เวลานั่งรถจะชอบเปิดวิทยุในรถเล่นพอพ่อแม่ขึ้นรถอยู่ดีมันมีเสียงดัง
อยู่ดีดังขึ้นมาเองก็เหมือนกับน้องเหมือนกับยังวนเวียนอยู่ใกล้นะคะ
จากเหตุการณ์กราดยิงชิงทองที่ลบบุรีนะคะเสียชีวิตสามราย
น้องไทตันวัยสองขวบพนักงานสาวร้านทองออโรราและหัวหน้ารอปภนะคะ
ทางหัวหน้ารอปภที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือตามภาพในกล้องวงจรปิด
ที่เราเห็นไปตั้งแต่แรกที่เป็นข่าวก็คือเป็นคนที่เดินไปล็อกประตูห้าง
เพื่อไม่ให้คนร้ายหนีออกไปได้หลังจากที่ก่อเหตุ
เสร็จก็วิ่งไปหลบแต่คนร้ายยังหันมายิงใส่จนเขาเสียชีวิตนะคะ
ภรรยาของหัวหน้ารอปภเขาก็เป็นรอปภทำงานที่เดียวกัน
เขาก็เลยมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังว่าช่วงจังหวะเกิดเหตุเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนี้ภรรยาของหัวหน้ารอปภที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เขาอยู่ระหว่างการพักงานเพราะว่าเธอก็ยังทำใจไม่ได้ด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หัวหน้างานก็ให้เธอพักงานไปก่อนนี่ค่ะภรรยาของนายธีรชัดนิ่มมา
อายุ สามสิบสาม ปี หัวหน้ารปภที่เสียชีวิตน่ะนะคะ เธอพักงานจนกว่าสภาพจิตใจจะดีขึ้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มงานแล้วนะคะระหว่างนี้ก็มีเพื่อนๆคอยดูแลคอยให้กำลังใจ
บอกว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่กล้าไปไหนมาไหนคนเดียวเลยกลัวเกิดเหตุการณ์ไม่ดีอีก
เธอบอกว่าเธอก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะ ช่วงที่คนร้ายเข้าไปก่อเหตุนะคะ
แต่เธอปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่อีกจุดหนึ่ง
ได้ยินเสียงลูกค้าตะโกนว่าไฟไหม้ร้านทอง ก็กำลังวอตรวจสอบว่ามีไฟไหม้ร้านทองจริงหรือเปล่า
เธอก็เลยต้องนำลูกค้าที่อยู่ในห้างอะค่ะ กันลูกค้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย
แล้วก็บอกลูกค้าว่าอย่าเฟซบุ๊กไลฟ์นะอย่าสดผ่านโลกออนไลน์นะ
เธอก็ช่วยดูแลลูกค้าที่อยู่ในห้าง
แต่เธอไม่รู้หรอกค่ะว่าวอที่ได้ยินว่ารอปภถูกยิงรอปภคนไหน
เธอก็วอหาสามีของเธอที่เป็นหัวหน้ารอปภ
แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมาจากวอของสามีเธอ
เธอก็เอกใจแต่เธอไม่คิด ไม่คิดว่าสามีของเธอจะมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
แต่ปรากฏว่าพอเธอไปในจุดเกิดเหตุ
เห็นว่าเจ้าหน้าที่กำลังปั๊มหัวใจช่วยชีวิตสามีเธออยู่อะค่ะ
ก็บอกว่าลูกค้าโดนยิงอะไรประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่าคิดไม่คิดว่าเป็นของของตัวเอง
อ้อมมาทางนี้แล้วทีนี้ก็มีพี่คนนึงเขาบอกว่า
อ่าทำใจดีไว้นะเอ๊เขาโดนยิง
หนูก็เลยซุดตั้งแต่ตรงนั้นเลย มองหาก็ไม่รับไม่ไม่ตอบบอกไม่อะไร
ก็คือน่าจะโดนตั้งแต่ตอนนั้นก็เอใจอยู่ค่ะแต่ว่าเออน่าจะกันลูกค้าอยู่อะไรหรือเปล่า
หนูมองหาก็ไม่เห็น แต่มาเห็นตรงกระจกนี่ก็คือว่าเขากำลังปั๊มหัวใจแล้ว
เธอบอกยังทำใจไม่ได้จริงค่ะ ทั้งทั้งที่วันนั้นยังคุยกับสามีว่าเออเดี๋ยวจะไปออกรถด้วยกันนะ
ไม่มีลางบอกเหตุอะไรเลยสามีแค่บ่นว่าเหนื่อยระยะหลังเนี่ยสามีจะบ่นบ่อยว่าเออเหนื่อยเนอะ
หลังจากชาปนกิจศพเมื่อคืนเขาก็มาหานะคะภรรยาบอก เพราะว่าเขาได้ยินเสียงดังจากมุมต่างๆของห้องพัก ครับ
เพราะว่าทุกวันเขาก็จะทำกิจวัตรส่วนตัวในห้องอะค่ะก็ได้ยินเสียงก็แก๊กอยู่ในห้องเนี่ย
สิ่งที่ทำให้เธอสบายใจมากขึ้นตอนนี้ก็คือเธอนำฟันของสามีอะค่ะ เนี่ยค่ะมาใส่กรอบเอาไว้ พกติดตัวครับ อืม
แล้วก็ขอให้สามีคุ้มครองเธอ
แล้วก็ได้แต่ภาวนาอธิษฐานแหละว่า
อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ ก็คือว่า

เข้าที่นอนมีกลิ่นทูบ

บางทีมีรูปหัวตามที่เขาทำทุกวัน

มาเข้าฝันมาเหมือน มาลูบหัวมาอะไรประมาณทุกวัน
ใช่แน่นอนค่ะเพราะว่ากลิ่นเป็นกลิ่นน้ำหอมเขาเหมือนเดิม
อืม ความรู้สึกตอนนั้นเราเรารู้สึกยังไง?
ก็รู้สึกคิดถึงยังลืมไม่ได้
พี่ถ้าพี่มาก็ช่วยดูแลหนูหน่อยนะ
ช่วยคุ้มครองหนูหน่อยตอนนี้หนูกลัวไปหมด
ก็ฟันเขาหนูก็เอามาติดตัวไว้
เป็นขวัญเป็นกำลังใจ อืม
ตั้งแต่พี่เขาเสียก็คือหนูไม่คิดอะไรเลย

ก็จะเหมือนกับคุณพ่อของน้องออก้า
ที่จะเอาฟันของคุณแม่ มา เลี่ยมมาคล้องให้กับน้องออก้า

สิ่งหนึ่งที่ญาติของคนเสียชีวิต
หรือว่าแม้แต่คนเจ็บญาติคนเจ็บ
เขาก็กังวลกันก็คือคนร้ายยังจับไม่ได้
ใช่ค่ะก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยด้วย

ไม่รู้ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนใช่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับ คุณแม่ของหัวหน้ารอปภ.

คุณแม่บอกว่าที่ถูกยิงคนแรกนะฮะ

เราไปถามมาด้วยไปเยี่ยมอาการมาด้วย
นี่คือคุณแม่ของคนเจ็บนะ
นายประเสริฐคงลิเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
คนแรกเลยที่ยืนหันหลังอยู่แล้วคนร้ายเข้ามาในห้าง
แล้วยิงใส่เลยเนี่ยนะครับอ่าตอนนี้ยังเจ็บอยู่นะครับ
แม่บอกว่าตอนนี้ลูกชายยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ผ่าตัดรอบสองไปแล้วนะครับยังต้องอยู่ที่ห้องไอซียู
วันเกิดเหตุตอนนั้นลูกชายกำลังยืนดูลูกค้าที่ยืนเลือกทองอยู่
ก็เลยหันหลังให้กับประตูหันหน้าเข้าร้านทองนะครับ
คนร้ายอยู่อยู่ก็เข้ามาประชิดแล้วก็เอาปืนจ่อยิง
แล้วคนร้ายยิงลูกชายแล้วก็ไปต่อคือไปที่ร้านทองนะครับ
ลูกชายบอกว่า ก่อนน่าจะเกิดเหตุ เขาเห็นคนที่เป็นผู้ชาย
มาดูลาดเหลาที่หน้าร้านทองแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้เอกใจอะไร
หลังจากนั้นวันเกิดเหตุ ก่อนจะมีคนร้ายสวมไอ้โม่งมาก่อเหตุ
ใช้ปืนกราดยิงชิงทองเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่ง
มายืนดูลาดเหลาวนเวียนอยู่แถวร้านทองเหมือนกัน
แล้วก็เดินออกไปนะ พอคนนี้เดินออกไปก็มีคนร้ายเข้ามา
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมาก
อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้
บอกว่าอยากให้จับตายไปเลยอืมเพราะถ้าจับเข้าคุกเนี่ย
กลัวว่าเดี๋ยวจะออกมาเร็ว ออกมาแล้วก็มาก่อความเดือดร้อนคนอื่นอีก
ตอนนี้ทุกคนในครอบครัวยังหวาดภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
แต่ก็ยังถือว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยโชคดีกว่าคนอื่นที่เพียงแค่ได้รับบาดเจ็บ
ก็บอกเขาเหมือนกันค่ะบอกว่าโชคดีกว่าคนอื่นเขานะคะ
ที่ว่าไม่ตรงจุดสำคัญเขา
มี คนแปลกหน้าค่ะ เข้ามาสังเกตแบบเดินไปเดินมาอย่างนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าใส่ธรรมดาใส่กางเกงยีนใส่เสื้อยืดธรรมดานะคะ
มีการมองหน้ามองหน้าคือว่าเขาก็หลบ
หลบคือว่าเขาไม่ไปอยากสบตากับผู้คนนะคะ
หลายวันเหมือนกันนะคะคือว่าเขาจะมาวนเวียนวนเวียนอยู่นี้
ทำให้เขาจำได้ว่าคนนี้อีกแล้ว
อ่าประจำเลยค่ะจับตายนะอย่าให้ออกมาอย่างเงี้ย
ที่มันไม่คิดอะไรแม้แต่กระทั่งเด็กก็ยังทำได้

ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคนเจ็บนะคะ
ทั้งสี่คนนะคะนี่รอปภที่ถูกยิงคนแรก
รวมถึงสามีภรรยาที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ร้านทองที่มีลูกสาวอยู่ด้วย

งานสาวร้านทองอีกคนนึงก็บาดเจ็บแต่ว่าเราตามอาการให้ตลอดนะคะ
คุณหมอบอกว่าทั้งสี่คนที่บาดเจ็บก็อาการดีขึ้นตามลำดับ
ส่งกำลังใจไปทีนี้ค่ะมาแกะรอยคนร้ายต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของกระสุนปืนเรื่องของท่อเก็บเสียงอันนี้ก็สำคัญ
ดูเรื่องของตัวปืนไปแล้วนะคะมาดูกระสุนมาดูท่อเก็บเสียงกันบ้าง
เราตรวจสอบแล้วได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่มาว่า
เพราะว่าตำรวจเขาไปเก็บปลอกกระสุนที่ตกในที่เกิดเหตุได้สิบหกปลอก
แล้วก็ทั้งหมดเป็นกระสุนชนิดหัวระเบิดมีอำนาจการทำลายและหยุดยั้งเป้าหมายสูงกว่ากระสุนชนิดธรรมดา
เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าหัวกระสุนที่เก็บได้ในห้างเนี่ยนะคะ
หัวอยู่ในสภาพปกติ บางหัวก็คือบุบเบี้ยว
คือกระสุนที่เป็นหลักฐานที่ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับ เนี่ยค่ะ
กระสุนที่หัวบุบบี้เนี่ยค่ะก็เพราะว่าไปกระแทกกับวัตถุที่เป็นของแข็ง
แล้วก็ไปฉลับตกในที่เกิดเหตุหัวกระสุนเหล่านี้จะเป็นหลักฐานสำคัญ
นำไปสู่การค้นหาปืนที่คนร้ายใช้ยิงและเจ้าของปืนนะคะนี่ค่ะ
หัวกระสุนที่ตกในที่เกิดเหตุมันจะบุบบี้แบบนี้
มันไปกระทบของแข็งไปฉลับเข้านะคะ สามารถสืบค้นไปจนถึงปืนที่ใช้
เจ้าของปืนคือใครได้ยังไง เรื่องนี้ค่ะนายวิทยาสุขสมโสดบรรณาธิการ
แต่ละกระบอกเนี่ย พอยิงกระสุนออกไป จะเกิดอัตลักษณ์บนหัวกระสุนบนปลอกกระสุน
หมายความว่าปืนแต่ละกระบอกค่ะเวลายิงออกไปเนี่ยค่ะ
หัวกระสุนปลอกกระสุนที่ออกมาจากปืนแต่ละกระบอกมันต่างกัน
มันไม่เหมือนกันเลยนะคะลองฟังอาจารย์อธิบายให้ฟังค่ะ
ลำกล้องแต่ละตัวไม่เหมือนกันแต่ละยี่ห้อแค่รุ่นเดียวกันเนี่ยนะครับ
คนละกระบอกก็ต่างกันนั่นคือตรวจพิสูจน์ลำกล้องนะครับ
ทีนี้ในในลำกล้องเนี่ยมาตรงนี้ก็เรียกว่ารังเพลิง
รังเพลิงเนี่ยกระสุนเนี่ยครับปลอกกระสุนมันจะพิมพ์เอาอัตลักษณ์
ลายพิมพ์ของรางเพลิงซึ่งแต่ละกระบอกก็ไม่เหมือนกัน
เข้าไว้บนปลอกกระสุนนะครับในขณะเดียวกัน นกเมื่อทำปืนยิงเนี่ยนะครับ
นกสับจะสับลงไปบนท้ายเข็มแทงชนวนและเข็มแทงชนวนก็จะไปพุ่ง
พุ่งเข้าไปกระแทกจอกท้ายกระสุนนะครับเพื่อการจุดระเบิดของกระสุน
ปลายเข็มแทงชนวนที่พุ่งเข้าไป จุด จอกชนวนเนี่ยก็จะมีลายพิมพ์
ที่แตกต่างกันไปแต่ละกระบอกในขณะเดียวกันตรงนี้ครับ
เพื่อดึงปลอกกระสุนออกมาจากรังเพลิงตรงนี้นะครับ
ก็จะมีลายพิมพ์ของมันเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
อีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งไม่ค่อยมีใครพูดถึง
ปืนแต่ละกระบอกเหมือนกันครับ นี่ปืนแต่ละกระบอกจะมีอัตลักษณ์แตกต่างกัน

เราบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นรายการ ว่าที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไป ครับ
ตรวจค้นบ้านพักที่ขึ้นทะเบียนครอบครองปืนชนิดเดียวกันกับคนร้าย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เอาปืนเก็บเอาไว้แล้วก็จะเอาไปทดสอบลองยิงอะ
ต้องลองยิงทุกกระบอกจะได้รู้ว่าอัตลักษณ์ที่ออกมาของแต่ละกระบอกมันตรงกับที่คนร้ายใช้หรือเปล่า
ท่านไม่ต้องเป็นห่วงว่าโอ้โหมีตั้งหลายกระบอกเหมือนกันแล้วมันจะไปรู้ได้ยังไง
แค่ยิงดูก็รู้แล้วมันไม่เหมือนกันเหมือนคนเราเป็นฝาแฝดกันเนี่ยนะ
ให้เซ็นชื่อมาก็เซ็นไม่เหมือนกัน ครับ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมที่เชี่ยวชาญเรื่องปืน
ส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊คบอกว่ามันเหมือนกับลายนิ้วมือคนอะ
วิทยาวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตก็บอกว่า
การตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ของปืนสำคัญมากนะคะ
และถามว่าสารรับฟังเป็นหลักฐานไหม
สารท่านรับฟังเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะคะ
ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญในการดำเนินคดีผู้ต้องหาค่ะ
ถ้าก่อเหตุที่มุ่งประสงค์ต่อชีวิตเนี่ย
ก็จะเลือกกระสุนแบบนี้นะครับ
เพราะว่ามันเป็นกระสุนที่เขาเรียกว่ากระสุนหัวรูนะครับ
ตัวตัวกระสุนเองเนี่ยพอพอมันตัดเข้าเนื้อเยื่อแล้วเนี่ย
มันมันจะกระจายคือคือหัวมันจะบานออกนะครับ
เราก็นึกภาพว่าหัวมันหมุนไปเรื่อย
ตัวหัวกระสุนนะนะมันก็หมุนไปของมันเรื่อยเนี่ย
ทีนี้สมมุติมันเข้าเอวผมเนี่ย
ถ้ามันเป็นกระสุนธรรมดามันก็จะเป็นเหมือนรอยตัด
เฉือนฟับเข้าไปแล้วก็ทะลุผมออกไป
แต่พอมันเป็นหัวรูปุ๊บมันก็จะ คว้านไส้คว้านพุงผมไป เรียบร้อยครับ
มันก็จะทำให้มีความเป็นไม่ได้ที่จะเสียชีวิตสูง
อาจารย์ก็เลยมองว่า ประเภทของปืนประเภทของกระสุนปืนที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุเนี่ยค่ะ

ลักษณะเหมือนกับว่า ตั้งใจที่จะเอาชีวิตคนอะ
เพราะว่าเลือกใช้ปืนชนิดนี้เลือกใช้กระสุนแบบนี้

อันนี้อาจารย์วิเคราะห์ตามหลักอาทยาวิทยานะคะ
ท่านดูไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้เนี่ยนะทุกวันนี้เนี่ยเหมือนดูหนังสืบสวนสอบสวนใช่ไหม
เราก็จะได้ความรู้ไปในตัวด้วย จริง
ต่อไปเจอคดีลักษณะแบบนี้อีกท่านก็จะอ๋อถ้ามีปืนอย่างนี้เจ้าหน้าที่เขาไปตามไล่หาปืน

อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่คนร้ายรายนี้ใช้นะครับท่านผู้ชมครับมันจะแตกต่างจากโอ้โหหลายคดีเลย
ตำรวจมือปราบบางคนยังบอกไม่เคยเจออย่างนี้ เนี่ย ถูก
ใช้เนี่ยฮะท่อเก็บเสียงใส่มาด้วยอะ
ปลายยาวเนี่ยครับตรงปลายกระบอกปืนเนี่ยนะครับ เราก็ไปแกะรอยหน่อยนะท่านผู้ชมครับ
การสืบสวนติดตามตัวคนร้ายคนนี้นะครับในส่วนของท่อเก็บเสียงนะมีตำรวจนายหนึ่งให้ข้อมูลกับเรานะครับบอก
กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าไอ้ท่อเก็บเสียงที่คนร้ายใช้เนี่ยมันไม่มีขายทั่วไปนะฮะ คือเขาไม่อนุญาตให้เอามาขายนะ ในบ้านเราเนี่ยนะครับ
ถ้าจะมีก็คือขายในตลาดมืด ก็คือผลิตเองขายกันเองซื้อขายกันเองเฉพาะกลุ่ม
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องมีพื้นที่ประกอบ ก็ประกอบเองในโรงกลึงอย่างนี้นะครับ
ซึ่งเกลียวจะมีสองแบบ คือเกลียวนอกกับเกลียวใน ดังนั้นหากจะสั่งท่อเก็บเสียงต้องสั่งซื้อลำกล้องปืนชนิดมีเกลียวด้วย
เดี๋ยวลองฟังนะครับว่า ไอ้เสียงจากคลิปนี้ เวลามีการใช้ท่อเก็บเสียงเนี่ย มันจะเป็นยังไง
นะครับ เจอเหยื่อรายแรก ยิงมือเดียวสองนัด
แล้วก็เดินไปจะเห็นว่าเสียงดังนะฮะจนกระทั่งน้องคนที่อยู่บนเคาน์เตอร์เนี่ยอุดหู นะครับแล้วก็ยิงเป้าหมายที่หนึ่ง
โอเค โดดขึ้น เห็นไหมมันไม่ง่ายนะครับ ซ้ำสามนัด เดินไปเดินมา ทิ้งน้ำหนักตัวอย่างคล่องแคล่วไม่กลัวว่ากระจกจะแตก นะครับ เมื่อกวาดทองได้สองแผงก็โดดลงมาจ้ำ
แล้วก็เดินไป พอเห็นเหยื่อรายสุดท้ายที่เป็นรปภเข้ามายิง สองนัดนะครับ แล้วก็ไปที่ประตู

เพราะถ้าไม่ใส่ท่อเก็บเสียงเนี่ยเสียงมันดังมากนะ
ใช่เห็นไหม แต่ทีนี้ ในพื้นที่ลบบุรีเนี่ย ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบเนี่ยนะครับ
มันไม่มีโรงกลึงหรือว่าโรงงานที่จะมากลึงมาผลิตท่อเก็บเสียง
แต่ลองตรวจสอบนะฮะจากข้อมูลของตำรวจนะครับ
ได้ไปตรวจสอบโรงกลึงที่สมุทรสาครเขามีโรงกลึง
เป็นโรงกลึงที่ผลิตท่อเก็บเสียงเขาผลิตออกมายี่สิบอัน
แล้วส่งไปที่อำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรีหนึ่งอัน
อันนี้ข้อมูลที่เราได้มานะฮะซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบว่า
ใครในจังหวัดลบบุรีหนึ่งอันหนึ่งคนเนี่ยนะที่สั่งท่อเก็บเสียงชิ้นนี้มาจากสมุทรสาคร
คาดว่าน่าจะเป็นท่อเก็บเสียงแบบเดียวกับที่คนร้ายใช้ในวันเกิดเหตุด้วย
มันต้องซื้อทั้งลำกล้องปืนกับที่เก็บเสียงซึ่งต้องมีเกลียวอะไรพวกนี้ด้วย
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปที่สมุทรสาครหน่อย
ไปคุยกับตรงกลึงไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยอะไรยังไงนะ
หรืออุปกรณ์เก็บเสียงหรือท่อเก็บเสียงปืนเนี่ย
เขาทำกันแบบไหนอะไรยังไงทำกันยากง่ายแบบไหนยังไงนะครับ
ที่ ร้านแห่งนี้ที่เป็นโรงกลึงเนี่ยนะครับ
บอกว่ามันต้องใช้เครื่องมือในการทำแบบเครื่องมือชั้นสูง
ต้องใช้การเขียนโปรแกรมป้อนข้อมูลเข้าไปในเครื่องถึงจะทำได้
ต้องใช้ความละเอียดสูงในการทำซึ่งมูลค่าของเครื่องนี้มันแพงมาก
ค่ะ ร้านขนาดกลางขนาดใหญ่เท่านั้นถึงจะมี
แบบร้านเล็กทั่วไปโรงกลึงทั่วไปอะ
แบบกลึงกันแบบแมนนวลใช้มือกลึงอะไรพวกนี้
อันนี้ทำไม่ได้แน่ อืม
งานนี้ละเอียดมากยากที่จะทำเครื่องมือนี้ไม่ทันสมัย
เครื่องธรรมดานี้ทำไม่ได้เลยต้องมีโปรแกรมป้อนข้อมูลเข้าไปที่จะทำชิ้นนี้
คือระดับลูกปืนนี่เข้าไปต้องเปี้ยเลยคือคือต้องกลมศูนย์ต้องเป๊ะ
อ่า ต้องเครื่องมือแมนนวลร้านทั่วไปแบบนี้มันทำไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้
เพราะว่าอะไรคืองานมันละเอียดทำไม่ได้เลย
ราคาเครื่องนี้ประมาณเท่าไหร่หลาย ล้านอยู่หลายล้านอยู่
แปลว่าร้านเล็กเขาจะเอามาฝากให้ทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้หมดสิทธิ์
นี่เห็นไหมมันก็จะตีวงแคบไปอีกใช่เรื่องของใครสั่งท่อเก็บเสียงมาใช้บ้าง
ทีนี้พอโรงกลึงเขาบอกว่าโอ้โหต้องโรงกลึงใหญ่ถึงจะทำได้นะครับ
คุณนฤทธิ์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลองไปคุยกับเจ้าของโรงกลึงขนาดใหญ่แห่งหนึ่งนะฮะ
สมุทรสาครนะครับเขาบอกว่าโรงกลึงที่สมุทรสาครเนี่ยมีเยอะมากนะ
เป็นร้อยกว่าโรง ร้อยกว่าโรงกลึงเป็นเมืองอุตสาหกรรม
ถ้าจะถามว่าร้านไหนทำโอ้โหมันตอบยากนะครับ
แต่การจะทำท่อเก็บเสียงได้ ร้านนี้ต้องเป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่นะ
หรืออย่างน้อยก็ต้องปานกลางมีอุปกรณ์ทันสมัยต้องใช้เครื่องมือที่ละเอียดมาก
เพราะว่าทำออกมาแล้วขนาดมันต้องเป๊ะ ถ้าไม่พอดีเนี่ย
แล้วพลาดเนี่ยนอกจากใส่สวมอะไรกันไม่ได้ต่อให้สวมใส่ได้
การยิงมันก็มีปัญหาทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่สำรวจร้านรับกลึงนะครับ
เขตอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีถามว่ามีร้านรับกลึงไหม
มีร้านรับกลึงเหล็กอยู่เจ็ดร้าน มีอยู่ร้านหนึ่งนะครับ
เปิดเผยข้อมูลกับเราว่า ลบบุรีถือเป็นเมืองข้าราชการ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าตลอดการเปิดร้านต้องมีคนมาว่าจ้างให้กลึงวัตถุ
อุปกรณ์ที่เป็นส่วนประกอบของปืนอันนี้เขายอมรับว่ามี ค่ะ
การรับผลิตอุปกรณ์ปืนก็ขึ้นอยู่กับว่าร้านไหนจะรับทำให้
เพราะส่วนใหญ่ช่างทุกคนต้องมีวิชาชีพและจัญญบันไอ้รับทำปืนผลิตปืน
ทำท่อเก็บเสียงพวกนี้มันผิดกฎหมายนะฮะ
ที่ผ่านมาในวงการร้านกลึงด้วยกันนะครับ ร้านนี้เขาบอกว่าไม่มีใครถูกว่าจ้างให้ทำท่อเก็บเสียง
กลึงลำกล้องอาวุธปืนก็เลยไม่แน่ใจว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ
ชิงทองแล้วกราดยิงเนี่ยไปจ้างร้านไหนทำ หรืออาจจะซื้อมาทางออนไลน์ก็ได้
คนที่ทำช่างกลึงมามันเห็นงาน คือถ้ามีแบบให้ทำมันก็อาจจะทำได้ทั้งหมดนั่นแหละครับ
ไม่ว่าเป็นอะไรเพราะว่ากลึงนี่มันใช้ เครื่องจักรแล้วก็
ความรู้ในการกลึงของของช่างแต่ละช่างใช่ไหมครับ
คือจรรยาบรรณของแต่ละคนครับมีมีแน่นอนครับผมอยู่ตรงนี้อยู่ อยู่ในเมืองทหารอย่างนี้ยังไง
ก็ต้องมีครับ บางทีอ้าว ทำได้ไหมน้องเอาไม่ได้พี่นี่คือปืนใช่ไหมครับ
ถ้าผมมองออกนะ ผมว่านี่คือไหล่ปืนใช่ไหมครับเขาคิดรู้ได้ไง
ไม่รู้เนี่ยผมว่ามันเป็นปืน ผมทำไม่ได้แต่จริง

นี่ฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยแอบทำลักลอบทำทำกันแบบเถื่อน ครับ ใช่
คุณผู้ชมคะมาตามความคืบหน้าคดีกันหน่อยวันนี้เนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปที่ลบบุรีนะคะ
ไปร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าของคดี
พบตรบอกว่าให้เวลาตำรวจหน่อยถึงแม้ว่าพรุ่งนี้จะครบเจ็ดวันแล้วนะคะ

ตำรวจบอกเลยว่าวันสองวันนี้มีข่าวดีแน่นอน
เกี่ยวกับความคืบหน้าในการตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุนี้
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเรายังคงอยู่ในพื้นที่
อยู่พื้นที่มาต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มมีข่าวแล้วนะคะ
ติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากคุณภูริพัฒน์ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใช้เวลาในการประชุมร่วมกับชุดสืบสวนนานกว่าสองชั่วโมงนะครับ
ก่อนที่จะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
โดยข้อมูลเบาะแสของคนร้ายณขณะนี้
ผบตรบอกนะครับว่าคนร้ายนั้นหนีหลบหนีออกจากพื้นที่ไปอยู่ใกล้ๆแถบชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
และมีความเชื่อด้วยนะครับว่าน่าจะหลบหนีเพียงคนเดียวไม่มีใครให้การช่วยเหลือครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัย
พลตำรวจตรีสำรานนวลมาผู้บังคับการตำรวจหนึ่งเก้า
ซึ่งเป็นชุดสืบสวนมือดีของพบตรที่มาพร้อมกับกระเป๋าสีดำใบใหญ่
และทันทีที่มาถึงพบตรก็ถามหากระเป๋าใบนี้ทันทีนะครับ
ทำให้น่าสงสัยว่าภายในน่าจะมีสิ่งของสำคัญที่พบตรต้องการ
ถึงขั้นต้องเรียกหากระเป๋าใบนี้ก่อนที่จะยิ้มหวานให้กับสื่อ
แล้วให้ลูกน้องนั้นรีบยกกระเป๋าขึ้นไปบนห้องประชุมทันที
ท่ามกลางชาวบ้านที่มารอดูความคืบหน้าด้านหน้าสพท่องเที่ยวลบบุรี
ด้วยความหวังว่าตำรวจจะมีข่าวดีครับ
ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติใช้เวลาในการประชุมเพียงสองชั่วโมง
ก่อนที่จะออกมาให้ข่าวกับสื่อมวลชน
และจากข้อมูลนั้นคาดว่าน่าจะเป็นชายแดนที่ไหนสักแห่ง
โดยส่วนตัวแล้วคาดว่าน่าจะไม่มีใครให้การช่วยเหลือในการหลบหนี
ส่วนกระเป๋าสีดำใบใหญ่ที่ท่านถือมานั้นท่านชี้แจงนะครับว่าเป็นเพียงเงินที่นำมามอบให้กับชุดทำงานในการใช้จ่ายส่วนตัวในการหาคนร้ายเท่านั้น
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันครับ ผมเชื่อว่าไม่อยู่ในพื้นที่แล้ว
แล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วผมเชื่อว่าไปด้วยตัวเองนะ
แล้วผมเชื่อว่าขณะนี้ก็อยู่แถวแถวน่าจะชายชายแดนแล้วล่ะ
คือจริงแล้วผมกับทีมงานเนี่ยทุกคนเนี่ยไม่ได้หลับได้นอนเลยนะ
นะครับผมว่างผมก็มานะครับก็ถ้าเป็นผมนะเป็นผมผมก็ต้องไปอยู่แถวนั้นก่อน
คืออุปสรรคในการทำงานถามว่ามีไม่มีนะครับ
มากดดันหลายด้านจริงๆนะครับ
ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติยังบอกด้วยนะครับว่าตัวเองนั้นไม่รู้สึกหนักใจ
ถึงแม้พรุ่งนี้จะครบเจ็ดวันในการก่อเหตุ
ซึ่งตำรวจนั้นทุกคนยังคงเร่งติดตามตัว
และมีความคืบหน้าอยู่ตลอดเวลา
และอยากให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าตำรวจจะมีข่าวดีในวันถึงสองวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะครบรอบเจ็ดวันในการก่อเหตุของคนร้ายแล้วนะครับ
ว่าจะต้องมีความชัดเจนในเรื่องของตัวคนร้ายด้วยครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสถานีตำรวจท่องเที่ยวลบบุรีครับ
ค่ะขอบคุณคุณภูริพัฒน์นะคะโอ้โหข้อมูลจากตำรวจล่าสุดคือ
ออกนอกพื้นที่จังหวัดลบบุรีไปแล้วอาจจะไปชายแดนแล้วด้วย
โอ้โห แต่เชื่อว่าตำรวจก็น่าจะไล่ตามทันนะ
คงจะเกาะติดอยู่ติดตามอยู่นะครับ
ทุกผู้ชมครับทีนี้มาดูเรื่องของคนร้ายเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจยังยืนยันว่ายังไม่ได้ออกหมายจับใครนะครับ ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ระบุตัวตนเป็นที่ใครนะครับมีแต่กลุ่มผู้ต้องสงสัยนะฮะ
แต่ทีนี้ก็มีการแชร์กันเยอะใช่อ่าหนึ่งในนั้นเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาถูกแชร์ภาพว่าเนี่ยแหละคนร้ายอ่า
เป็นคนที่เป็นลูกผู้มีอิทธิพลใจคอโหดเยี่ยมเดินขากระเพลก
อ่าคนนี้นะฮะโอ้โหเมื่อวานนี้แชร์กันหนักมากนะ
คนนี้ใช่ค่ะล่าสุดคนนี้ถึงขั้นน้ำตาไหลเลยนะคะ
บอกว่ากระทบกับครอบครัวเขามากเลยนะคะ ไปเอารูปมาแล้วแบบลักษณะเหมือนกับ

เขาต้องออกมานะครับแล้วก็แจ้งความด้วยนะครับ
นายถาปนล ปรีชาจารย์หรือว่าเอิร์ทอายุสี่สิบปี
วันนี้ไปพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบกปอทนะฮะ
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่โพสต์แล้วก็แชร์รูปภาพของเขา
กล่าวหาว่าเขาเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุกราดยิงชิงทอง
แล้วก็ฆ่าสามศพที่ลบบุรีนี่ฮะ
นายถาปนนท์บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นอดีตนักเรียนในสิบทหารบกนะครับ
แต่ยังไม่ได้รับราชการลาออกก่อนเรียนจบ
ตอนนี้ทำงานบริษัทเอกชนไม่มีปืนนะวันเกิดเหตุ
เห็นตำรวจกับกู้ภัยวิ่งรถกันวุ่นไปหมดที่ลบบุรี
ยังตามไปดูที่ห้างเลยยืนดูเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แนวกั้นพื้นที่เกิดเหตุเพราะไปทำธุระแถวนั้นพอดี
แล้วบ้านพักก็อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุแค่หกกิโลเมตร
ก็ยังงงอยู่ว่ามีคนเอารูปเขาไปโพสต์แล้วเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ได้ยังไง
ทั้งทั้งที่เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
และยังตั้งข้อสังเกตว่ารูปของเขาเนี่ยนะฮะ มันเป็นรูปที่มาจากข้อมูลทะเบียนราช
ประวัติของเขาหลุดมาได้ยังไงทั้งที่เขาไม่เคยมีประวัติอาทยากร
ไม่รู้เจตนาของคนที่เอาไปโพสต์ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
เมื่อวานนี้ไปลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองลบบุรีไว้แล้ว
ถ้าตำรวจจะเรียกไปตรวจสอบตรวจดีเอนเอตรวจอะไรเขาพร้อมทุกอย่าง
วันนี้มาแจ้งความเพิ่มที่ปอทเพื่อเอาผิดกับเพจ
ที่โพสต์ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพื่อให้เป็นกรณีตัวอย่าง
ตอนนี้มีข้อมูลของเพจที่แชร์รูปภาพของเขาอยู่ประมาณสิบราย

ผมว่าเรื่องนี้ผมอยากให้เป็นบทเรียนมากดีกว่า
อยากให้มันอยากให้มันเห็นเห็นเป็นรูปธรรมมากกว่า

แต่ว่าเขาเนี่ยลักษณะขาเบียด

คนก็จะไปมองแล้วคิดว่าเขาเนี่ยขากระเพลก ค่ะ

คลิปเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวท่านดูก็ได้นะครับ

ซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่สระบุรี

เจอที่สระบุรีเมื่อคืนนี้
ตอนตีสามห้าสิบเอ็ดแค่สงสัยนะ

ถ้าไม่ใช่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ

บอกว่าแค่อยากให้จับคนร้ายมาลงโทษให้ได้เร็ว

ชงการแชร์อะไรลักษณะแบบนี้เนี่ย

แล้วก็สังเกตเจออะไรพวกนี้

คุณจะมาบอกว่าผมแค่สงสัยนะ

ฐานทำให้ผู้อื่นตกใจมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะคะ

คนร้ายเนี่ยอาจจะเป็นลูกเจ้าของฟาร์มเลี้ยงบัว

หนี้การพนันพ่อรวยไม่ยอมใช้หนี้เลยเลยมาปล้น

จะแจ้งเบาะแสเพราะว่าค่าหัวตั้งห้าแสนแน่ อืม

แล้วก็มีข้อมูลบอกว่าตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจค้นฟาร์มวัว
ด้วยที่จังหวัดลพบุรีที่อำเภอพัฒนานิคมด้วยไอ้ที่ไปตรวจค้นฟาร์มวัวเนี่ยเราเล่าข่าวไปแล้วคือลักษณะที่ว่าคนร้ายกระโดดขึ้นไปเหยียบบนเคาน์เตอร์ร้าน ทองอะไปเหยียบฝุ่นมา แล้วก็ฝุ่นมันติดอยู่ที่เคาน์เตอร์ ก็เลยคาดว่าคนร้ายอาจจะไปเดินอยู่ในสวนในไร่ฟาร์มวัวอะไรหรือเปล่าแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไป ตรวจค้นที เนี้ยค่ะนักข่าวของเครับอืมครับอืม ครับ อืมครับ ราก็เลยลงพื้นที่ไปเขาก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวนะพอโพสต์อะไรกันไปแบบนี้เขาก็หวั่น